ไหนพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วเนาะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของคู่แม่ลูก
น้องมารินกับคุณแม่มิวช่วงนี้มารินเนี่ยรักแม่มิวมาก
เซอร์วิสคุณแม่ดีสุดจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ใช่ค่ะเพราะแม่จึงมีเราจะวันแม่หรือวันไหน
ยายหนูมารินของด้านก็รักและดูแลแม่มิวเป็นอย่างดี
แม้แต่ตอนแม่มิวจะกินวิตามิน
โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งที่สุด
แม่มิวนะคะที่เก่งโดนป้อนน้ำขนาดนี้ยังไม่สำลักเลยคิดดู

เพราะทางเราเฝ้าดูฟูมฟัก
ยายหนูมารินมาตั้งแต่คลอด
จนตอนนี้ป้อนน้ำแม่ได้แล้ว
ชาวเน็ตที่ช่วยเลี้ยงผ่านโซเชียลอย่างนั้น
ซาบซึ้งจนน้ำตาจะไหลเลยล่ะค่ะ